คือถ้าเป็นขาประจำ ค่ะ
งงตาแตกถนนแปลกตีเส้นไม่ตรง
คือขับขับอยู่ต้องแบบปุ๊บอย่างนี้เหรอ
คือถ้าขาประจำคนแถวนั้นเขารู้กันดี
แต่ถ้าขาจรดอมไปแล้วก็

นึกดูว่าเราขับไปนะอีกคันสวนมา
มาป๊ากันตรงไอ้รอยต่อตรงนี้พอดี

แล้วกว่าจะเห็นว่าเส้นเหลืองมันไม่ตรงกัน

นี่เป็นเส้นทางระหว่างหมู่บ้านท้องฝ่าย

อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ

เส้นแบ่งช่องจราจรเส้นเหลือง

ส่วนอีกฝั่งกว้างเจ็ดเมตรเอาล่ะสิ

พอถึงจุดดังกล่าวมันต้องเปลี่ยนเลนกระทันหัน
รถที่ขับมาจากถนนฝั่งแคบ

เอ้ยถนนกว้างขึ้นเว้ยเออแต่จะกลาย
เป็นคล่อมเลนเขาไง เออเอาล่ะสิมันยังไงอะคุณผู้ชมนะฮะ เออเนอะ
เนี่ยถ้ารถใหญ่ขับสวนกันมาแล้วไม่คุ้นชินมันจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
บางคนโอ้โหแซะถึงขั้นที่ว่าบอกว่านี่หรือระบบราชการไทยนะฮะ
เอาเกิดความกระจ่างทีมข่าวไปสอบถามนายสายันโถงามผู้ใหญ่บ้านท้องฝายชี้แจงแบบนี้บอกว่า
เดิมในถนนกว้างหกเมตรคุณนักข่าว
มันมีลำเหมืองสาธารณะริมถนนด้วยนะ
แล้วหลายปีก่อนเขาทำท่อไงทำท่อแทนลำเหมือง

แต่มันมีช่วงหนึ่งเนี่ยความยาวสามร้อยเมตรที่ไม่สามารถขยายถนนได้

เดี๋ยวก่อนนะที่ดินส่วนบุคคลถ้าเกิดทำถนนอย่างนี้

ถ้าเขาไม่ยอมไง เวรคืนทำได้
แต่เขายอมเขาต้องยอมตามราคาที่เสนอให้
แต่เขาไม่ยอมอะเราไม่เห็นเดี๋ยวนี้เราก็เห็นในบ้านอ้อม
เกาะอ้อมต้นไม้อ้อมอะไรนั่นคือเขาไม่ยอม
เขาไม่ยอมนะอันนี้แหละครับแล้วติดเรื่องงบประมาณด้วยนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ปรับปรุงผิวถนนแล้วก็ตีเส้นจราจร
โดยแบ่งกึ่งกลางตามความกว้างของถนน
ทำให้ถนนทั้งสองช่วงมีเส้นแบ่งการจราจรที่ไม่เท่ากัน
ก็คือในคนพื้นที่เขารู้กันดีแต่ขาจรจะลำบากหน่อย
นี่โอ้โหท่านผู้ใหญ่มาวาดให้ดูเลย วาดโชว์เลย วาดโชว์เลย
ขาจรเนี่ยยังไงผู้ใหญ่บอกก็ใช้โอกาสนี้ที่ไทยรัฐทีวีมาทำข่าวเนี่ยนะ
ฝากเตือนขาจรซะเลยแต่แต่ท่านยืนยันว่าจะรีบแก้ปัญหานี้นะครับ
จะเสนอโครงการขยายความกว้างของถนนใช้งบประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น บาท
แล้วหากเทศบาลตะบนริมเหนืออนุมัติก็จะเร่งสร้างถนนให้มีขนาดเท่ากัน
คือพอมีข่าวนำเสนอแบบนี้แน่นอนแหละคนเห็นปุ๊บด่าก่อนเลย
แต่ก็เราก็ชี้แจงให้ฟังว่ามันมีข้อจำกัดอยู่นะ
ใช่ ทำเสร็จแล้วบอกนักข่าวหน่อย จะไปถ่าย เออ
ใช่จะได้อัปเดตให้รู้ว่าเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ